ติดตามเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับวันนี้เรื่องใหญ่ของเศรษฐกิจก็คงจะเป็นเรื่องของ
ดาร้านค้าเขามองแบบนี้เขามองว่าควรจะลดให้ได้ประมาณครึ่งหนึ่ง
เป็นการลดต้นทุนให้กับผู้ประกอบการร้านค้าด้วยนะครับ
ที่ลงทุนนำมาติดตั้งไว้ในร้าน และรับชำระเงินค่าสินค้าผ่านแอปพลิเคชัน เพื่อเพิ่มช่องทางอำนวยความสะดวกแก่ลูกค้า
ที่ต้องการชำระเงินผ่านบัตรเครดิตและบัตรเดบิตแทนการใช้เงินสด
การชำระเงินผ่านเครื่องรูดบัตรอัตโนมัติมีต้นทุนทุกครั้ง รูดหนึ่งครั้งจะเสียค่าธรรมเนียมร้อยละสามของมูลค่าสินค้า หนึ่งร้อย บาท

ทำให้เสื้อผ้าหนึ่งตัวจะมีต้นทุนเพิ่มขึ้นอีก
จากเดิมที่ต้องจ่ายค่าเช่าที่และค่าบริหารจัดการ
คือไม่ไหวนะถ้าพูดกันตามตรง
เพราะว่าเราจะต้องเราไม่สามารถจะมาชาร์จลูกค้าได้อยู่แล้ว
สมมุติลูกค้าเขาซื้อสินค้า ห้าร้อย บาทเนี่ย
เราจะมาคิดเขาคิดเงินต่างหากนะ

เพราะว่ามันก็คือทางเลือกสำหรับลูกค้าเหมือนกัน

เพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมลดกำไรลงนะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าค่าธรรมเนียมที่ออกมาเนี่ยมันสูงขึ้น
เราก็คิดว่าเราไม่เราก็คงใช้แบบเดิมดีกว่า
หากรัฐบาลจะเปลี่ยนให้ไทยเข้าสู่ระบบการชำระเงินผ่านอิเล็กทรอนิกส์
ผู้ค้าก็อยากจะให้ลดค่าธรรมเนียมลงครึ่งหนึ่ง
จริงแล้วถ้าตอบเลยก็คืออยากให้ลดลดอยู่แล้วนะคะ

เราจะมีจะมีค่าใช้จ่าย

ซึ่งอาจจะเป็นภาครัฐที่เขาดำเนินการเนี่ย
ตรงนั้นเราก็ยอมรับได้ครึ่งหนึ่ง

หากค่าธรรมเนียมถูกลง ขึ้นอยู่ที่ร้านค้าด้วยนะว่าเขารับบัตรเครดิตหรือเปล่าเพราะบางร้านเนี่ยเขาชาร์จเพิ่มอะไรเงี้ยเราก็จะใช้เงินสดมากกว่ามันต้องมีช่วงแรกมันคงต้องมีโปรโมชั่นอะไรให้เราดึงดูดเรามาใช้ก่อนนะคะ ควรจะถูกลงจริงๆไม่ต้องมีด้วยก็ได้

ที่จะประกาศกลางเดือนมิถุนายนนี้

ประหยัดต้นทุนจัดการเงินสดของธนาคารเอง

หากไทยลดการใช้เงินสดได้ร้อยละสามสิบ
ระบบธนาคารไทยจะประหยัดต้นทุนได้
ถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาทภายในระยะเวลา สิบ ปี

ในการชำระเงินผ่านอิเล็กทรอนิกส์ของประชาชน

เหมาะสมมากกว่าปัจจุบันค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน